เราเปิดช่องทางให้กับท่าน
เราขอเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมประสานนะครับ

มีญาติพี่น้องมีเพื่อนคนในครอบครัวที่ติดโควิด๑๙

รอเตียงรักษาอยู่ที่บ้านเนี่ยท่านเข้าไปที่เพจเฟซบุ๊คไทยรัฐนิวโชว์นะครับ
เข้าไปตามช่องทางแบบนี้นะฮะเดี๋ยวจะมีช่องทางให้กรอกข้อมูลต่าง
ว่าอินบ็อกซ์ในการส่งคลิปส่งเรื่องราวเข้ามา
เราก็ทำแบบนี้มาหลายวันแล้วนะครับช่วยเหลือกันไปนะครับ
แล้วก็ประสานกันนะครับความร่วมมือกับทางกรุงเทพมหานครหรือว่าทางต่างจังหวัดด้วยนะครับ
แล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้วย มีผู้ชายคนหนึ่งที่แจ้งเรื่องมายังเรานะครับ
ที่เพจไทยรัฐนิวโชว์นะครับบอกว่าคุณแม่เนี่ยป่วยเป็นมะเร็งปอด
แล้วก็ลามไปที่สมองด้วยระยะที่สี่แล้วมีหลานสาวอายุสิบเอ็ดปีอีกคนนึง
ตอนนี้มีความเสี่ยงติดโควิดสิบเก้าทั้งคู่เนื่องจากน้องชายแล้วก็พ่อ
ที่อยู่อาศัยในห้องเดียวกันเนี่ยติดโควิดสิบเก้าไปก่อนแล้ว
แล้วเชื้อลงปอดด้วยอาการโคม่าตอนนี้อยู่ไอซียู
แต่แม่กับหลานสาวที่อยู่ที่แมนชั่นแห่งหนึ่งแถวลาดพร้าวซอยหนึ่งร้อยหนึ่ง
ในกรุงเทพเนี่ยตอนนี้ยังไม่ได้รับการส่งไปตรวจโควิดสิบเก้า ค่ะ
ทั้งทั้งที่เขาเป็นผู้ที่มีความเสี่ยงสูง วันนี้คุณสุชาดาสิริคง
ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปดูเรื่องนี้นะครับ ผู้หญิงคนนี้ที่เป็นแม่เนี่ย
ที่ลูกชายแจ้งเรื่องมายังเราเนี่ยอายุห้าสิบสองปีนะครับ
นี่เป็นมะเร็งปอดระยะสี่นะฮะแล้วลามไปสมองด้วยนะครับ
อยู่กับหลานสาวอายุสิบเอ็ดปีเป็นลักษณะห้องเช่านะครับ
บอกว่าเธออยู่ห้องนี้ปกติอยู่สี่คนคือตัวเธอตัวหลานสาวอายุสิบเอ็ด
สามีของเธอแล้วก็ลูกชาย สามี ขี่มอเตอร์ไซค์รับจ้างนะ
ก็มีลักษณะของการติดอาการกลุ่มเสี่ยงอะไรพวกนี้
ก็ไปตรวจนะครับ แล้วยี่สิบสามเมษายนเนี่ย
ผลออกมาบอกว่าติดโควิดสิบเก้าเชื้อลงปอดอาการโคม่า
แต่ตอนนี้มีโรงพยาบาลแล้วถูกนำตัวไปรักษาอยู่ไอซียู
ลูกชายเป็นช่างแต่งหน้าอีเวนต์ ไปตรวจหาเชื้อพร้อมพ่อตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ด เมษา
แล้วก็ได้รับแจ้งว่าติดโควิดสิบเก้ามีรถมารับไปโรงพยาบาลแล้ว
แต่ตัวเธออายุห้าสิบสองซึ่งเป็นมะเร็งด้วย
และหลานสาวยุคสิบเอ็ดยังไม่ได้รับการตรวจนี่นะฮะ
ตอนนี้เธอก็เลยกังวลว่าถ้าเกิดไม่ได้ไปตรวจเนี่ย

เพราะพยายามจะไปตรวจไปที่ศูนย์นู้นศูนย์นี้
ไปอยู่สามสี่ครั้งก็ไม่ได้ตรวจนะฮะ
นี่เราก็คุยกันนะครับเดี๋ยวฟังหน่อยนะฮะช่วงที่คุยกัน
กลัวไงป้าเพราะว่าป้าเป็นมะเร็งที่ปอดด้วย
ป้าก็กลัวเนอะมันถึงมันจะไม่ออกอาการก็จริงอะ
แต่ป้าก็ต้องต้องอยากตรวจนะลูกป้าก็เลยแบบท้อเหนื่อยอะ
ป้าอยากให้ช่วยไงลูกอยากให้ช่วย พาป้าแบบให้พาป้าไปตรวจหน่อย
มันจะได้รู้ป้าจะได้รีบรักษาถ้าเกิดเป็นอะไรมา
อยู่อย่างนี้แบบ เหนื่อยอะเหนื่อยอะคิดถึงเขาด้วยอยากให้เขาหาย
คุณสุชาดาผู้สื่อข่าวของเรานะครับแล้วก็ทางเพจเฟซบุ๊คไทยรัฐนิวโชว์
เราก็ช่วยประสานไปยังโรงพยาบาลแพทย์ปัญญานะครับที่เป็นโรงพยาบาลที่อยู่ในประกันสังคมของ
คุณป้าวัยห้าสิบสองท่านนี้ แจ้งรายละเอียดบอกอุ๊ย ค่ะ
ไม่ได้แล้วเพราะว่าป้ากับหลานเขากลุ่มเสี่ยง
เนื่องจากสามีกับลูกชายของป้าเขาติดไปแล้วอืม
มาเข้าโรงพยาบาลไปแล้วด้วยนะครับจนล่าสุดเนี่ยนะฮะ
ก็สามารถที่จะได้รับการตรวจนะครับท่านผู้ชมครับ
คุณป้าเพื่อนข้างห้องก็บอกกับเรานะครับ ว่าก็กังวลเหมือนกันนะฮะ
เพราะว่าคุณป้าเขามีกลุ่มเสี่ยงแต่ยังไม่ได้ไปตรวจอ่า
ก็เลยไม่รู้ว่าคนอื่นเนี่ยจะมีปัญหาด้วยหรือเปล่านะครับก็ต้องรอฟังผลของคุณป้ากับหลานสาวก่อน
ตอนนี้ส่งต่อให้เจ้าหน้าที่ดูแลต่อแล้วกำลังรอผลตรวจอยู่นะครับ
ในช่วงเวลานี้นะครับ เราสอบถามไปยังผู้พักอาศัยคนอื่นบอกเขาก็เป็นห่วงอะ
เพราะว่าตรงนี้เขาอยู่กันเยอะประมาณหกร้อยห้องสามพันคนได้
ตรงนี้นะครับเอาเป็นว่าต้องรอผลของคุณป้ากับหลานสาวก่อนก็แล้วกัน
นะฮะที่สมุทรปราการนะครับท่านผู้ชมครับ
น้องนโมวัยหกขวบเมื่อวานนี้ที่เราก็ได้รับการร้องเรียนมาจากคุณพ่อนะครับ
น้องนโมกับคุณแม่นะฮะที่ติดโควิดสิบเก้านอนรอความช่วยเหลืออยู่ที่บ้าน
เมื่อเช้าที่ผ่านมามีรถพยาบาล มารับแล้วนะครับคุณพ่อน้องนโม
ที่อยู่ที่บ้านเดียวกันแต่คุณพ่อกับพี่ชายเนี่ยไม่ได้ติด ค่ะ
ก็ถ่ายคลิปส่งมาให้ทีมข่าวเราดูนะครับเพราะว่าภรรยาเนี่ยคือคุณแม่น้องนโมเนี่ย
อาการหนักกว่านะครับ เวียนหัวคลื่นไส้อาการน่าเป็นห่วง
น้องนโมเองเนี่ยตอนนี้ก็ได้รับการช่วยเหลือเรียบร้อยแล้วนี่เป็นคลิปที่คุณพ่อถ่ายไว้ก่อนที่จะไปกับคุณหมอนะฮะ
ที่โรงพยาบาลส่งรถมารับ ค่ะ รถมารับหนู รถมารับหนูกับแม่เลยนะคะขอบคุณทีมงานไทยรัฐนิว

ค่ะ นะนะครับท่านผู้ชมครับ
คุณพ่อเนี่ยกับพี่ชายของน้องนโมเนี่ยไม่ได้ติดนะครับแต่เดี๋ยวจะไปตรวจเหมือนกันนะฮะ
ก่อนหน้านี้ครอบครัวนี้มีสามคนที่ติดโควิดคือเขาติดห้าคน
สามคนเนี่ยได้รับการช่วยเหลือไปโรงพยาบาลแล้ว ค่ะ
เหลือน้องนโมเด็กชายวัยหกขวบกับคุณแม่ที่อยู่ที่บ้านรอการช่วยเหลือก็แจ้งเรื่องมาอย่างเรา
เราก็พยายามประสานให้นะครับแจ้งว่าเอออาการเขาหนักอะนะ
เนี่ยวันนี้ก็มีรถมารับเรียบร้อยแล้วนะฮะ ทีมข่าวของเราช่วยเหลืออย่างต่อเนื่องเลยนะคะ
คุณผู้ชมคะมีคนส่งเรื่องเข้ามาเยอะมากแล้วก็ตอนนี้ค่ะ
ทีมข่าวของเราได้รับความร่วมมือจากทางกระทรวงแรงงานด้วยนะคะ
อันนี้คือช่องทางในการส่งข้อมูลมาเพื่อขอความช่วยเหลือคือทีมข่าวจะช่วยประสานให้
แต่ว่าตอนนี้คือดียิ่งขึ้นแล้วทีมงานของเราจะทำงานสะดวกขึ้นแล้ว
เพราะว่ากระทรวงแรงงานบอกว่าถ้าหากว่ารายไหน
ติดต่อขอความช่วยเหลือผ่านทางไทยรัฐผ่านทางรายการไทยรัฐนิวส์โชว์ของเราเนี่ยค่ะ
แล้วเป็นผู้ประกันตน ให้ติดต่อตรงไปเลยกระทรวงแรงงาน
กระทรวงแรงงานบอกว่าจะดำเนินการให้แบบกรณีต่อกรณีแบบวันต่อวันแบบนี้เลยนะคะ
ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานรับปากกับเรานะคะ
สุชาติชมกลิ่นนะคะก็ตอบรับทีมงานของเราบอกว่าเดี๋ยวช่วยกัน
เราจะช่วยกันช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่เดือดร้อนตอนนี้นะคะ
ทุกคนที่เป็นผู้ประกันตนส่งเรื่องมาที่เพจของไทยรัฐนิวส์โชว์
จะถูกส่งไปที่กระทรวงแล้วดำเนินการตามที่ผู้ประกันตนร้องเรียนมานะคะ
จะเร่งเคลียร์แบบกรณีต่อกรณีแบบวันต่อวันแบบนี้เลยค่ะ
ฟังเสียงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเลยค่ะ จากพี่น้องสื่อมวลชนทั่วไปอย่างเช่นที่กับไทยรัฐอย่างเงี้ยครับ
มีพี่น้องผู้ประกันตน ไปตรวจแลบเอกชน หรือ เป็นผลบวกหรือมีอาการ ก็เราก็รับจากสื่อมวลชนที่ ประสานมาทางกระทรวงแรงงานก็ต้องขอขอบคุณสื่อมวลชนทุกช่องนะครับซึ่งเราไม่สามารถที่จะ ไปเจาะหาเจอได้บางครั้งเราก็ได้จากสื่อนะครับว่ามีพี่น้องผู้ประกันตนรายนี้รายนี้เนี่ยไปตรวจจาก
แลบเอกชนแล้วมีอาการป่วย แต่ยังหาที่รักษาไม่ได้เนี่ยเราได้เคสอย่างนี้อีกมาเราช่วยไปประมาณสามสิบกว่าสี่สิบเคส ทางหน่วยงานของไทยรัฐ เอง
ถ้ารับมาก็ส่งมาที่หน้าห้องผมได้เลย
ก็คือพัดขั้นตอนหนึ่งห้าศูนย์หกมาเลย
แต่ว่ายังมีอีกช่องทางนะคะถ้าหากว่าใครไม่ได้ติดต่อผ่านทางทีมงานของเรา
ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานบอกว่ามีสายด่วนนะคะ
เป็นสายด่วนของผู้ประกันตนนะคะ
ก็สามารถติดต่อขอความช่วยเหลือได้นะคะ
จะมีเจ้าหน้าที่รับเรื่องเอาไว้ให้ข้อมูลง่ายเลย
แค่ชื่อนามสกุลเลขบัตรประจำตัวประชาชนแล้วก็ที่อยู่
และบอกสถานะของผู้ประกันตนว่าเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม สามสิบเก้า หรือ สี่สิบ เนี่ยค่ะ
ก็จะมีการดำเนินการประสานงานให้ต่อเนื่องนะคะ
แล้วก็ตอนนี้มีคู่สายของทางกระทรวงแรงงานเนี่ยหนึ่งห้าศูนย์หก สิบคู่สาย
โมงถึงห้าโมงเย็นนะคะแปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็น
ก็จะประสานคอยให้ความช่วยเหลือคือท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานบอกว่า
คือถ้าเกิดติดต่อไปตามหมายเลขนี้เนี่ยนะจะรู้ผลว่าได้รับความช่วยเหลือ

แต่หนึ่งห้าศูนย์หกนะวันนี้เปิดประมาณสักห้าหกวันเนี่ย เรารับสายประมาณ สามพัน กว่าสายแล้วนะฮะ
แต่ส่วนมากเป็นเรื่องถามเรื่องการชดเชย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถามในเรื่องของ สถานที่ตรวจ
ถามเรื่องอื่นเกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวโควิดเกี่ยวกับประกันสังคม
แต่เรื่องหาเตียงรักษาเนี่ยที่ไปตรวจแล็บเอกชนเนี่ย
เราช่วยไปห้าหกสิบเคสแล้วครับเราเราเคลียร์วันต่อวัน
คุณผู้ชมคะส่วนความคืบหน้าในการตรวจคัดกรองโควิด สิบเก้า เชิงรุก
เพื่อผู้ประกันตนนะคะภาพรวมตอนนี้ตรวจไปแล้วทั้งหมดกว่า สามหมื่นสองพัน คนนะคะ
ในจำนวนนี้ตรวจพบว่าเป็นบวกก็คือติดโควิดสิบเก้าประมาณหกร้อยกว่าคน
ก็ได้มีการประสานหาโรงพยาบาลในกลุ่มผู้ประกันสังคมให้ดูแลนะคะ
ศูนย์ตรวจที่สนามไทยญี่ปุ่นดินแดงกรุงเทพจะเปิดไปจนถึง สามสิบ เมษายนนะคะ
แล้วก็จะปิดศูนย์ชั่วคราวแล้วก็จะเปิดให้บริการตรวจคัดกรองอีกที
วันที่ ห้าถึงสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้ หลังจากนั้นจะมีการประเมินสถานการณ์กันอีกรอบหนึ่งค่ะ
ซึ่งก็นี่คือความร่วมมือกันนะคะที่เราทีมข่าวไทยรัฐนิวส์โชว์
ได้รับความร่วมมือจากทางกระทรวงแรงงานด้วยนะคะ
ในส่วนของเพจของไทยรัฐนิวส์โชว์เนี่ยค่ะ
มีผู้ป่วยที่ขอรับความช่วยเหลือติดต่อเข้ามา หนึ่งร้อยสอง รายนะคะ
ทีมข่าวของเราเป็นสื่อกลางในการประสาน
เพื่อให้ทุกท่านได้รับความช่วยเหลืออย่างทั่วถึงเนี่ยค่ะ
ตอนนี้เราช่วยเหลือไปได้แล้วประมาณห้าสิบหกราย
และเรายังทำหน้าที่อย่างต่อเนื่องนะคะ
คุณผู้ชมสามารถส่งเรื่องมาได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ
เราก็เป็นส่วนหนึ่งในการประสานแล้วก็แจ้งเรื่องราว

ใช่ค่ะ มีพี่ที่ทำงานกันอีกหลายหน่วยงาน
ผู้ที่มารับหรือว่าคุณหมอเจ้าหน้าที่พยาบาล